คุณผู้ชมครับ กินเพลินเดินสวนงานนี้บอกเลยนะใกล้ๆเนี่ยครับ
ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเราพามาที่นี่เพราะว่าทางศูนย์เนี่ย
เขาได้กิจกรรมตลาดชุมชนกินเพลินเดินสวนโดยมีการเนรมิตตลาดแห่งนี้ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางการเกษตร
จากนี้เขายังมีการจัดกิจกรรมย้อนวัยนะ ให้กับผู้ที่มาเดินตลาดแห่งนี้ได้ร่วมสนุกกัน

ใส่ครับกางเกงก็ยังเอาไม่อยู่ครับ

มันสนุกเป็นการทำคล้ายสวนน้ำสไตล์บ้านนอกแบบนี้ครับ

แล้วไปเจอกับคุณพี่ท่านนี้คุณพี่ดงนุษย์เสลาหอม
ประธานศูนย์การเรียนรู้ส่วนหลังบ้าน
เล่าว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะฮะ
เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นการผลิตการแปรรูปสินค้าทางการเกษตร
และการเปิดให้เป็นตลาดชุมชนกินเพลินเดินสวน
เรียกได้ว่าครบทั้งความรู้ความสนุกสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยว
ว่าตลาดเชิงเกษตรย้อนยุคเนี่ยนะฮะ
ไปกันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านห้วยขวางแห่งนี้
เขาเปิดนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
เราขึ้นไว้ให้แล้วหมายเลขโทรศัพท์ก็มีนะครับ

นี่ไปปั้นดินปั้น ปั้นควาย เออปั้นดินให้เป็นควาย นะคะ ใช่ อืม
แบบนี้ฝึกกล้ามเนื้อมือฝึกจินตนาการด้วยแหม

มันเหมาะมากนะสำหรับครอบครัวที่มีลูกๆหลาน
ลองพาไปดูนะครับที่จังหวัดราชบุรี

ถูกต้องเลยนะคะเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนเลยนะคะ